ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงมันก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะ
ระหว่างนักเที่ยวกับกาดที่ผับค่ะ
คือที่บอกว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องตอนแรกมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันลอยกระทงแล้ว
นักเที่ยวเขาก็ไม่พอใจว่ากาดไม่ให้เขาเข้าร้านทางด้านหลังใช่ไหม
แต่ภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
ด้วยความแค้นฝั่งนักเที่ยวมากันยี่สิบกว่าคนเลย
แล้วมาจัดการกาดมีทั้งมีดมีทั้งไม้ค่ะ
โอ้โห มาทำร้ายกาดของผับแบบนี้ กาดก็ต้องหนีสิคะ
เข้ามาในร้านก็ชุนละมุนกันไปหมดเลยแล้วตอนนั้นน่ะตำรวจกำลังจะมานะ
ตำรวจกำลังจะมาพอตำรวจรีบมาถึงสลายโตกันไปหมดแล้วค่ะ
หายไปหมดแล้วมีแต่คนเจ็บที่สภาพสะบักสะบอมหน้าตาปูดบวมอยู่สี่คน
เนื้อตัวก็เป็นรอยเขียวช้ำจ้ำเนี่ยนะคะมีโดนแทงด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้ต้องเล่าต้องเล่าเท้าความไปก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่คืนวันลอยกระทงว่า
มันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่แก๊งวัยรุ่นมากันยี่สิบกว่าคนจะบุกมาเมื่อคืนเนี่ยนะ

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านมีนะแล้วคุณผู้ชมเห็นที่มุงอยู่ไหมเสื้อดำนั่นน่ะ
อันนั้นคือกาดค่ะ กาดเขาก็กันไม่ให้นักเที่ยวเข้ามานี่แล้วมันมีช็อตที่แบบปะทะกันชกกันต่อยกันแบบนี้
เมื่อกี้คือนักเที่ยวเปิดก่อนนะคุณนะนักเที่ยวที่มาสองคนคนหนึ่งเปิดก่อน
ขอย้อนดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะได้ไล่เลียงนิดหนึ่งขอย้อนดูคลิปนี้หน่อย
เดี๋ยวดูนะเนี่ยเปิดก่อนไปรอบหนึ่งนะกาดก็จะไปดึงคอนี่ก็ถูกชกอีกรอบหนึ่งแล้ว ใช่
สักพักหนึ่งเดี๋ยวดูนะกาดนะเดี๋ยวดูกาดนะ กาดก็ถีบอกไปเลยดูจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งนะฮะนี่
กาดคู่กรณีนะครับนี่จะโดนชกอีกเขาก็เลยถีบอกออกไปนี่ออกไปนอกประตู
นี่เป็นเหตุการณ์คืนลอยกระทงกลาย เป็นต้นเหตุที่ทำให้กลุ่มนักเที่ยวยกพวกยกขยงกันมาเพื่อที่จะล้างแค้นกาด ใช่ค่ะ
ใช่แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันลอยกระทงนักเที่ยวก็ไม่พอใจ
ทำไมต้องให้ฉันไม่ให้ฉันเข้าหลังร้านล่ะกาดก็เขาบอกว่าก็ทำตามระเบียบต้องให้เข้าหน้าร้านเท่านั้น
ทีนี้เมื่อคืนนี้ค่ะมากันยี่สิบกว่าคนก็จะเอาเรื่องทีมกาดนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่ารู้ไหมสองคนที่มีเรื่องแต่คือวันลอยกระทงมันเจ็บหนักมากเลยนะ
โดนกาดลุมกระทืบจนหัวแตกตัวเขียวไปหมดอะกลุ่มเพื่อนไม่พอใจค่ะ
เลยเอาเอาพวกมาแล้วตั้งใจว่าจะมาเอาคืนเลยแต่ฝั่งกาดไม่มีใครยอมรับไง
ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนลอยกระทงใครเป็นคนทำก็เลยเถียงกันค่ะ
ทะเลาะกันฝั่งวัยรุ่นก็เลยเปิดศึกเลยเอามีดเอาไม้ที่เตรียมมา
กะมาชำระแค้นเต็มที่ตะลุมบอลกาดนะคะแล้วกาดพวกน้อยกว่าอยู่แล้ว
เขาก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเห็นกาดบอกว่าในฝั่งวัยรุ่นนะนะ
มีเอาปืนลูกซองสั้นออกมายิงแล้วปรากฏกระสุนด้าน
ทีนี้ก็เลยเอาด้ามปืนทุบกาดจนกาดได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็กาดเขาก็เล่าให้นักข่าวฟังเหมือนกันนะบอกว่าในค่ำคืนวันลอยกระทงที่เป็นคลิปเมื่อกี้
ที่นักเที่ยวสองคนจะเข้ามาหลังร้านคือตอนนั้นร้านมันปิดแล้วตีสี่แล้ว
แล้วทีนี้อยู่จะเข้ามาหลังร้านมันเป็นไปไม่ได้กาดก็อุตส่าห์พูดดี
ถ้าจะเข้านะไปเข้าหน้าร้านซึ่งจริงมันก็ปิดหมดแล้วล่ะนะฮะ
แต่สุดท้ายมันเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วตอนนี้นี่ตำรวจก็รู้ตัวแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
ตำรวจสืบสวนภูทรเมืองพัทยาไปทำงานแบบเต็มที่เลย
ดังนั้นตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานมามอบตัว
เดี๋ยวหลังจากสอบปากคำเสร็จตำรวจบอกว่าจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยเฉพาะเรื่องของการทำร้ายร่างกายต่อไปนะคะครับ